ฉะเชิงเทราครับคุณผู้ชมมีเรื่องราวของคุณแม่กับน้องไนท์ก็คือลูกชาย
แล้วเป็นห่วงนะเพราะมีความเป็นไปได้ว่า
คุณแม่อาจจะได้เห็นหน้าน้องเขาอีกแค่ไม่เกินสามปี
น้องไนท์มีอาการป่วยคุณผู้ชมป่วยหลังคดนะ
แล้วก็ตาใกล้จะบอดด้วย
สิ่งที่บอกว่าอาจจะอยู่ได้ไม่ถึงสามปีอันนี้หมอบอกเลยนะครับ ค่ะ

ไม่ดอมพี่ดูแล้ว
น้องเขาก็ดูยังไม่ได้เป็นอะไรมากนี่

ใช่แต่ว่าก็ยังดูแบบว่า
มีสติสัมปชัญญะไม่ได้นอนแมพติดเตียง

คืออาจจะมีปัญหาเรื่องกระบวนการการผ่าตัดด้วยนะ

หลังน้องเขาคดแบบนี้ตั้งแต่ปีหกสี่ครับคุณผู้ชมฮะ
น้องไนท์ชื่อจริงคือเด็กชายจีรศักดิ์มูลพันธ์อายุสิบห้าปี
ตอนแรกแม่น้ำเพชรก็พาลูกไนท์เนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด
แล้วก็ส่งตัวต่อมาผ่าตัดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
แต่ช่วงนี้ห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลแห่งนั้นเขาปิดปรับปรุงอยู่

การผ่าตัดก็เลยอาจจะต้องเลื่อนออกไปนะ
แล้วไหนจะต้องรอคิวเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้เห็นชัดเลย

การผ่าตัดของน้องไนท์ต้องเลื่อนออกไป สองถึงสาม ปี
ทางโรงพยาบาลก็ทำหนังสือส่งกลับมาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด
ให้ลองดูไหมลองประสานไปโรงพยาบาลแห่งอื่นดู
เพื่อจะส่งตัวน้องเขาไปผ่าตัดรักษาก่อน
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันต้องรออีกสองสามปีเลยนะ
ไม่แต่คือกรณีนี้แม่ก็จะบอกว่าโห
งั้นมันก็จะต้องมาเริ่มกระบวนการอะไรใหม่ใช่ไหมล่ะ

แม่น้ำเพชรเนี่ยก็ทรมานเป็นห่วงด้วย
กังวลด้วยไม่อยากให้เลื่อนการผ่าตัดออกไปอีก
เพราะทุกวันนี้น้องไนท์ก็ใช้ชีวิตลำบากครับ

จะนั่งจะเดินจะนอนอะไรน้องเขาก็ปวดหลังครับ ค่ะ
แล้วมันเริ่มมีอาการแทรกซ้อนนะพี่น้ำแข็ง

ถ้าไม่รีบรับการรักษาไม่รีบรับการผ่าตัดเนี่ย
หมอบอกตาน้องไนท์อาจจะบอด
และอาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึงสามปีครับ
เนี่ยทางขวาแม่น้ำเพชรกับน้องไนท์ก็
เล่าให้นักข่าวฟังไปร้องไห้ไปครับ
นี่คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยระหว่างอ่านข่าวเราขึ้นเลขที่บัญชีมาให้คุณผู้ชมก่อนนะ

ถ้าใครพอจะมีกำลังนะ

ถ้าเราไม่สะดวกใจเราแชร์ต่อก็ได้ฮะ
ตอนนี้น้องไนท์เขาได้สิทธิบัตรทองครับ
รักษาตัวอยู่ที่สิริราช สิบหก

น้องเขาถึงจะมีกำหนดเข้ารับการรักษา
ครับโดยเจาะใต้ท้ายทอยสองข้างเพื่อดามเหล็ก
แล้วก็เข้าผ่าตัดใหญ่ช่วงปลายเดือนสิงหาคม แล้วต้องนอนโรงพยาบาลต่ออีกหกเดือนครับ
น้องไนท์บอกว่า ทุกครั้งที่นอนและนั่งเนี่ย เจ็บทุกครั้ง
ทรมานทุกครั้งอะ ไม่ได้เรียนมาสองปีแล้ว ค่ะ
เพราะอะไรทำไมไปเรียนไม่ได้นั่งนานไม่ได้ครับมันจะปวดหลัง
น้องเขาก็อยากหายจากอาการป่วยนะอยากกลับไปเรียนอีก
แต่น้องไนท์ก็เข้าใจว่า แม่น้ำเพชรก็ไม่มีเงินนะฮะ
หนูนั่งไม่ไหวครับ หนูอยากหายหนูอยากกลับไปเรียนครับ
น้องไนท์เรียนจบอะไรลูก จบป หก ครับ
ตอนนี้ไม่ได้เรียนมากี่ปีแล้ว สองปีครับ หนูนั่งไม่ไหวครับ

แม่น้ำเพชรก็ เปิดใจนะครับบอกว่า โอ้โหครอบครัวเนี่ยติดขัด หนูนั่งไม่ไหว ค่ะ นั่งน
เรื่องเงินรักษาแล้วก็ฐานะก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่อยู่แล้วด้วย
บ้านหลังเล็กเนี่ยคุณผู้ชมที่ถ่ายให้ดูบ้านเขาเป็นอย่างนี้
อยู่กันห้าคนนะบ้านหลังนี้ทั้งแม่น้ำเพชร ตัวคุณพ่อของน้องไนท์
แล้วก็ตัวน้องไนท์แล้วมีลูกอีกไม่ใช่ลูกแค่น้องไนท์นะ
ยังมีพี่น้องอีกสองคนด้วยปลูกในที่ดินของคนใจบุญในตะบนเขาหินซ้อนครับ
ด้วยที่ฉะเชิงเซาที่คนอื่นเขาด้วยฮะ
แล้วนี่ดูสิเวลาหงหาอาหารนะ แม่ก็แบบเออ
คือก็ต้องแบ่งกันกินมีเท่านั้นนะคุณผู้ชม
ช่วยเรื่องผ่าตัดก่อนช่วยชีวิตก่อนนะครับ
ต้องมาเป็นอันดับแรกเลยนะครับอะใครพอจะช่วยได้หรือว่าคุณหมอนะครับ
ที่ที่เห็นข่าวนี้นะครับพอที่จะมีช่องทางหรือว่าจะนำตัวน้องไปรักษาได้โดยเร็วก็
รบกวนด้วยละกันเพราะว่าแม่ผ่าตัดมันต้องมันต้องรีบทำ
ข่าวเช้าหัวเขียวแล้วก็ไทยรัฐทีวีขอเป็นสื่อกลางนะขอเป็นสะพานบุญครับ